เปิดปากกับภาคภูมิ
วันที่สี่แกก็ยัง
หยองอะอันน้าไม่ต้องห่วงนะ น้องสบายดีเดี๋ยวนี้น้องไปโรงเรียนแล้วกลับมาก็มีพยาบาลดูแลทุกทั้งที่วันที่หนึ่งอะน้องผ่าตัดสมองอยู่ในห้องไอซียูอะแกทำไมพูดอย่างนั้น แกแน่ใจว่าแกเป็นแม่คนเหรอ
คุณย่าโทรไปถามทางร้อยเวร พูดไม่พอเลยอะพูดกับคุณย่าคุณย่าเป็นผู้เสียหายไม่มีสิทธิ์ถามเหรอ
ตั้งแต่หมอโรงพยาบาลบางบัวทองแจ้งตำรวจไป
คนที่สองก็ไม่ต้องนอนโคม่าตัวเองก็เลยไม่ทำสำนวน
แล้วแบบนี้เราจะเป็นผู้ใหญ่ที่คุ้มครองเด็กในประเทศไม่ได้เลย
อันนี้เป็นเชิงโครงสร้างมากเลยหมอแจ้งแล้วแล้วตำรวจไม่ทำ
จนคนที่ทำเนี่ยมันย่ามใจมันทำถึงสองคนคนแรกก็ไม่ได้ตรวจอะไรไว้ด้วย
วันนี้ถึงขั้นต้องต้องให้ ตำรวจเนี่ยขุดศพมาอีกรอบนึง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือเปิดปากกับผมภาคภูมิครับ
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราพบกันที่นี่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
มาเปิดปากเปิดความจริงกัน สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที
วันนี้พบกันวันแรกครับท่านผู้ชมครับ เราจะคุยกันเรื่องของหนูน้อยสองคน
ชะตากรรมของเด็กสองคนสองพี่น้องนะฮะ คนหนึ่งคนโต น้องผู้หญิงน้องเจ้าขา
อายุสามขวบกว่าณวันนี้ณขณะนี้เนี่ยน้องยังเจ็บสาหัสเจ็บหนัก
นอนอยู่ที่โรงพยาบาล อีกคนนึงเป็นน้องชายของน้องเจ้าขานะครับ
อายุสองขวบน้องพีพีน้องพีพีเสียชีวิตไปแล้ว ท่ามกลางความสงสัย
ของคุณย่าของคุณพ่อว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับลูกกับหลานของเขา
เพราะเป็นการบาดเจ็บสาหัสเป็นการเสียชีวิต
ด้วยร่องรอยของการถูกทำร้าย ท่านผู้ชมครับ
คนนี้เด็กสองคนนี้เนี่ยคุณย่ากับคุณพ่อบอกว่าต้องหาความจริงให้ได้
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกกับหลานเขา นี่ฮะ วันนี้เปิดปากกับผมภาคภูมิ
มีหลายท่านนะครับ ให้เกียรติมาพูดคุยกันในรายการ
แน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับ คุณพ่อและคุณย่าของน้องเจ้าขา
และน้องพีพี สามท่านนะฮะ คุณย่าคุณพ่อและคุณย่าเล็กใช่ไหม
สวัสดีครับ อีกสองท่านนะครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีค่ะ
คุณหมอหมูนะฮะ คุณหมอหมูรองศาสตราจารย์นายแพทย์ วีรศักดิ์
จรัสชัยศรีนะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชนะฮะ
และทนายรณรงค์แก้วเพชรที่เข้ามาช่วยเหลือทางด้านคดี
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทั้งสองท่านนะ คือเรื่องนี้เนี่ย สวัสดีครับ
สังคมได้ยินมาวันสองวันแล้ว แต่ปริศนามันยังอยู่ ครับ
เงื่อนงำมันยังอยู่ และความจริงเนี่ยมันต้องปรากฏที่คุณย่ากับคุณพ่อ
พยายามตามหาอยู่ ผมขอเริ่มตรงนี้ก่อนกันแล้วกันนะฮะ
คุณย่ากับคุณพ่อช่วยเล่าให้ฟังหน่อยเอาเอาที่บ้านก่อน
ที่บ้านเนี่ยปกติแล้วอยู่กันกี่คนอะไรยังไงฮะ
ที่บ้านนะครับ ที่บ้านก็อยู่คุณพ่ออ่าแม่น้อง
น้องสองคนครับแล้วก็มีคุณพ่อของแม่น้อง
ที่เสียชีวิตครับแล้วก็มีคุณย่า
คือปกติที่บ้านอยู่ที่ชนบุรีใช่ไหมค่ะชนบุรีที่
ชนบุรีเนี่ยจะมีคุณย่าคุณย่ามีคุณพ่อ
มีเจ้าขา สามขวบสี่เดือนใช่ไหม เจ้าขา ใช่ค่ะ
แล้วน้องพีพี ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ พีพีก็คือน้องชายสองขวบ แววขาวนี่ผู้หญิง
และ พ่อของแม่น้องเขาก็คือคุณตา
ใช่ไหมคุณตา แล้วก็แม่ของน้องด้วย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นหกคนใช่ค่ะแต่ทีนี้เนี่ยพอเราดู
ดูข่าวแล้วเห็นเรื่องราวก็คืออยู่ดีพีพีกับเจ้าขา
เขาไปอยู่กับแม่ แล้วแม่ ใช่ค่ะ
ไปมีสามีใหม่ เออมันเกิดอะไรยังไงขึ้นณขณะนั้น
เดี๋ยวคงต้องเท้าความกันหน่อย อ่าถ้าเท้าความจริงเขาก็จะบอกว่า
แม่หนูจะเอาป๊าไปรักษาที่กรุงเทพสักสองอาทิตย์นะ
ถ้าอาการป๊าดีอะหนูก็จะกลับมา พอเข้าไปได้สักประมาณไม่เท่าไหร่
เขาก็จะบอกว่าแม่คนโตน้องเจ้าขามสามขวบแล้ว
จะเข้าโรงเรียนแล้วก็มีคนรู้จักของพี่ชายเขาเป็นเจ้าของโรงเรียน
ช่วงนั้นช่วงไหนคุณย่าพอจะจำได้ไหม เมษาค่ะ
เมษาหกห้าที่ผ่านมา คุณแม่ของน้องเจ้าขาและน้องพีพี ก็คือภรรยาของคุณพ่อ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
มาบอกว่า พ่อของเขาเนี่ยก็คือตาของเด็กเนี่ยซึ่งมีอาการป่วยอยู่
เขาอยากจะพาออกจากบ้านที่ชนบุรี ไปรักษา ก็เลยพาไป ใช่ค่ะ ใช่
ใช่ปลายเดือนมีนาที่เขาพาไปครั้งแรกเอาน้องพีพีไปด้วย

แต่น้องเจ้าขาอยู่กับคุณย่า อ่าไปประมาณสองสองอาทิตย์กว่ากว่า อ่าเจ้าขาอยู่กับย่า ครับ
เขาก็จะเหมือนกับเขาจะพยายามเหมือนกับเราโทรหาหลานเขาก็จะไม่ไม่ยอมให้คุยด้วย

ใช่เขาจะไม่ยอมให้คุยด้วยเวลาเราแชทไปถามเขาบอก
หนูไม่ว่างโทรศัพท์หนูเสีย อืม อ่าเขาจะอ้างอย่างนี้ตลอด
เราก็แล้วหลานเป็นไงสบายดีแม่ไม่ต้องห่วง
อันนี้คือพีพีพีพีสบายดีไม่ต้องห่วง

ขายังอยู่กับย่าพอประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษาเขามาเลย

ใช่มาที่บ้านที่ชนบุรีเลยแต่ คนที่มารับอะเขาไม่ได้เข้าบ้านนะ
เขาเข้าไปเฉพาะแม่ของน้องครับกับน้องพีพี
คุณย่านั่งอยู่แก อดีตลูกสะพ้ายเขาเอาน้องไปใส่ตักคุณย่า
เอาพีพีเอาพีพีมาวางที่ตักคุณย่า
จากคุณย่าแล้วแกก็เดินดิ่งเข้าไปในห้องไปหาเอกสารอะไรไม่รู้
เราได้ยินเสียงเขาค้นอืมไอ้เราก็ถามว่าหน้าหาอะไรเอกสารแม่

ใช่แล้วเขาก็ไม่ได้พูดอะไร แล้ว พอสักพักไม่นานเท่าไหร่
เขาก็มาเอาน้องพีพีออกไปข้างนอก

เจ้าขายังอยู่ อ่าวันนั้นเขาพามาแล้วยังไงต่อ ค่ะ อ่า
แล้วเขาบอกว่าแม่หนูจะเอาน้องเจ้าขาไปเรียนหนังสือนะ
เพราะโรงเรียนโรงเรียนเอกชนอะน้องได้ทุนเราก็โรงเรียนเอกชนเลยเหรอ
หลานเราจะมีอนาคตนะเพราะเราไม่ใช่คนมีกระตังใช่ป่ะ
ครับอ๋อก็ได้ ไม่เป็นไรแล้วแม่จะว่ายังไงเขาพูดอย่างงี้
แม่แค่ย่านะครับแกเป็นแม่แกคิดว่าลูกแกไปได้ดี

แล้วแกบอกว่า ถ้าเข้าโรงเรียนแล้วอะสองอาทิตย์สามอาทิตย์เราก็ยังย้ำ
เราคล่องใจอยู่แล้วน้องจะย้ายกลับมาเรียนที่ชนบุรีได้เหรอ
ได้แม่ไม่มีปัญหาโรงเรียนเอกชน
เอาเป็นว่าวันนั้นเขาย้อนกลับมาแล้วก็มาพาเจ้าขาไป

คุณพ่อวันนั้น อดีตภรรยาได้บอกไหม
คือตอนแรกเขาทักมาตั้งแต่สิบโมงเช้า
ตอนเช้าช่วงเช้าทักมาบอกวันนี้อาจจะมา
แล้วก็อ๋อต้องคุยกับแม่ด้วยนะผมก็บอก

แล้วพอ ห้าโมงกว่าเขาทักมาเขาออกเดินทางมาแล้ว อ้าว ครับ
แล้วพอหกโมงกว่าเขามาถึง

ผมถึงกลับมาบ้านอืมก็เลยได้ถามจะเอาไงเรื่องลูก

ถ้าลูกได้ไปอยู่ที่นี่คือได้ทุนเรียนไม่ต้องเสียค่าเรียนได้ทุน
แล้วฝั่งพี่ชายเขาก็กล่อมเหมือนกันว่าเขาก็คุยกับทางผู้ใหญ่ไว้เรียบร้อยแล้ว
คือเขาก็อ้างเรื่องโรงเรียนของน้องเจ้าขา แล้วสุดท้ายก็พาน้องเจ้าขาไป ครับ ใช่
แต่ทีนี้เนี่ย พอมันเกิดเหตุขึ้น กับน้องพีพีกับน้องเจ้าขา
มันกลายเป็นว่ามันมีสามีใหม่เขาเข้ามาอยู่ด้วยตรงนี้ต้องขออนุญาตคุณพ่อนะฮะ
อนุญาตคุณย่าคุณย่าเล็กด้วยว่า ตกลงช่วงนั้นคือเรายังไงเราเราเลิกกัน
หรือว่าเราอะไรยังไงถึงไปมีมีผู้ชายคนใหม่มาอยู่ที่บ้านของเขาเขาไปอยู่ที่ไหนนะ
บางบัวทองเหรอ บางบัวทอง ไปอยู่แถวบางบัวทอง
คือต้องย้อนย้อนอีกเยอะคือตั้งแต่ปีหกสี่ เอาสั้นๆ เอาสั้นๆ เอาสั้นๆ เดี๋ยวเวลาอ่า อะคุณย่าบอกสั้นๆไม่เป็นไร คือ คือโดยสรุปก็คือที่ที่ผมคุยกันมามาเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะ ใช่
เดี๋ยวถ้าผิดถูกยังไงคุณพ่อลองบอกนะคุณย่าบอกว่าความจริงแล้วคุณย่าเล็กก็บอก
คุณพ่อกับแม่ของน้องเจ้าขาเนี่ยกับน้องพีพีเนี่ยไม่ได้มีปัญหากัน
อยู่ดีก็คือเขามาพาพ่อเขาออกจากบ้านเราไป เอาลูกสองคน ออกจากบ้านเราไป
แล้วก็ โทรมาแจ้งใช่ไหมหรือว่าแจ้งมาบอกกับพ่อมาบอกจะขอหย่า

เขาบอกอย่าอยากหย่า
เราไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้ว่ามีปัญหาว่าเราคุยกันว่าเราจะหย่ากันหรือว่าแยกกันอยู่แล้วอย่างนี้ไม่ใช่
คือมีเหตุการณ์ที่ว่าผมจับได้เขามีคนอื่น
เอาละก็คือเหมือนกับรู้ระแคะระคาย จับได้ว่ามีคนอื่น คือ เห็นเต็มตาด้วยเจอมาแล้ว เห็นเต็มตาด้วย

แล้วอยู่ดีเอาลูกออกไป

จะขอหย่า แล้วก็มีวันหนึ่งก่อนที่ว่าจะเอาลูกไป คือให้เขาเลือกว่าจะ อยู่กับผมหรือจะไปอยู่คนใหม่ ให้เขาเลือก เขาบอกเขาบอกว่าเลือกผม อ่าเลือกผม ครับแต่ว่าพอหลังจากนั้นสองอาทิตย์เขาก็เลยบอกว่าจะพาพ่อเขาไปรักษาตัว ครับอ่า อ๋อให้เขาเลือกแล้ว แล้ว เขาเลือกอะไร เลือกพี่ เลือกคุณพ่อ
ก็ทั้งที่วันนั้นสองอาทิตย์คุยกันอยู่ยังบอกเลือกเลือกพ่อ
แต่อยู่ดีดีสองอาทิตย์ต่อมา ไป ไปกันหมดเลยไปแล้วก็แจ้งมาว่าขอหย่า

แล้วมันไปยังไงมายังไง
ลูกไปเสียชีวิตคนหนึ่งไปบาดเจ็บสาหัสคนนึง
หลานหลานไปเสียกับกับไปเจ็บสาหัสคนหนึ่งมันไปยังไงมายังไงคุณย่า อันอันนี้

มิถุนากรกฎาสิงหา ก็ก็สามเดือนได้ มาได้ข่าวก็คือ
หลานชายคนเล็กเสียชีวิต ซึ่งได้ข่าวจากไหนอะไรยังไงแล้วทำไมถึงไปต่อที่ว่า หลานสาวคนโต ใช่ค่ะ
ก็บาดเจ็บสาหัส เดี๋ยวสักครู่กลับมานะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวมาฟังกันต่อว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กสองคนนี้เดี๋ยวสักครู่กลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับกลับมาคุยกันต่อนะฮะเรื่องของน้องเจ้าขาและน้องพีพีนะครับ
เมื่อสักครู่นี้ที่ได้ฟังจากทางคุณย่าและคุณพ่อรวมทั้งคุณย่าเล็กด้วย อยู่ดี
แม่ของเด็กแม่ของน้องเจ้าขากับน้องพีพีก็พากันออกจากบ้านเราไป ขอหย่ากับคุณพ่อด้วย
เดี๋ยวผมสรุปคร่าวๆสั้นๆก่อนนะเพราะว่าท่านผู้กำกับการสภ.บางบัวทองนะฮะที่เป็นเจ้าของคดีนะครับ
อยู่ในสายกับเราจะได้ถามความคืบหน้าทางคดีกันเพราะว่าหลายคนก็ แหมอยากจะทราบความคืบหน้ากันอยู่
เอาเป็นว่าที่คุยคุยกับคุณย่าคุณย่าบอกว่า หนึ่งคือทำไมตอนที่น้องพีพีหลานชายคนเล็ก
อายุเท่าไหร่นะ สองขวบหนึ่งเดือนที่เสีย เสียชีวิต ได้รับแจ้งว่าเอาเสียชีวิตแล้วนะ
แล้วไปตรวจสอบย้อนหลังเนี่ยพบว่า เสียชีวิตอยู่ที่โรงพยาบาลบางบัวทอง ใช่ค่ะ
ทางโรงพยาบาลบอกว่ามันมีร่องรอยการถูกทำร้ายแล้วแจ้งตำรวจไปแล้ว
ตกลงตำรวจตรวจสอบหรือไม่ตรวจสอบชนะสูตรแบบไหนอะไรยังไง
ท่านภูมิกับการสพบางบัวทองนะครับพันตำรวจเอกพฤษจำรูนศาสตร์นะฮะ
อยู่กับเราที่เปิดปากนะครับสวัสดีครับท่านภูมิกับครับ
ได้ยินชัดไหมครับพอดีผมยืนอยู่ริมถนน ชัดเจนครับท่านครับ
วันแรกเลยที่โรงพยาบาลเขาแจ้งไปยังสพบางบัวทอง
ว่ามีเด็กเสียชีวิตแล้วมีร่องรอยการถูกทำร้ายเนี่ยเราได้ไปตรวจสอบเลยไหมฮะ
ตรวจสอบทันทีเลยครับประมาณตีหนึ่ง
ใช่ครับ หนึ่งยี่สิบหก พฤษภา ตีหนึ่งครับ
พนักงานสอบสวนรับแจ้งรับแจ้งจากโรงพยาบาล
ซึ่งซึ่งก็มีกรณีแบบนี้บ่อย ครับ ว่าว่ามีเหตุเสียชีวิต
ทีนี้ ในในทางระเบียบก็คือก็จะต้องร่วมกับนิติเวช
ของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์มาช่วยกันดู
ในเบื้องต้นพนักงานสอบสวนเห็นรอยฟกช้ำเล็กน้อย

เห็นรอยฟกช้ำเล็กน้อยและแม่อยู่ด้วยครับ
ทีนี้ก็ถามหมอว่าไอ้รอยฟกช้ำแบบนี้มันเป็นสาเหตุการตายไหม
หมอบอกว่าไม่ใช่สาเหตุการตายอยู่ในท้อง
ซึ่งยังไม่ทราบว่าเกิดจากอะไร
สาเหตุการตายอยู่ในท้องไอ้รอยฟกช้ำข้างนอกเนี่ยไม่ใช่สาเหตุการตาย
ไม่ใช่ครับครับทีนี้ในทางระเบียบเราก็ต้องส่ง
ไปเพื่อทำการชนสูตร ทั้งทั้งที่น้องเป็นมุสลิม
โดยหลักแล้วมุสลิมเราจะไม่ทำการผ่า
แต่พนักงานสอบสวนก็เพื่อ วินิจฉัยให้มันถูกต้อง
จำเป็นจะต้องส่งไปผ่าก็ให้แม่เขาเซ็น
เมื่อเมื่อส่งไปผ่าก็พ้นขั้นตอนแรกไป
เราก็เอาแม่มาสอบปากคำทันทีในคืนนั้นประมาณตีสอง

หกล้มมั่งตกเก้าอี้บ้างอะไรพวกนี้

ก็ทราบข้อมูลจากแม่ว่าเลิกลากับพ่อไปแล้ว
ครับเพราะฉะนั้นแม่ก็คือผู้ปกครองที่ถูกต้องที่สุด

แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือใบชนสูตรจากแพทย์
เพราะคดีเกี่ยวกับชีวิตร่างกาย
ต้องรอใบชนสูตรจากแพทย์เป็นสำคัญ

เพราะฉะนั้นก็คือท่านภูมิกับกำลังจะบอกเราว่า
ก็ในเมื่อชนะสูตรเบื้องต้น
มันมีแค่ร่องรอยบาดแผลแค่เล็กน้อยข้างนอก
แต่ข้างใน ที่มีร่องรอยอะไรต่างเนี่ยมันต้องไปรอผลชนะสูตรอย่างละเอียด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
เขาบอกเขาไม่ ได้ทำอะไร เด็ก ซนหกล้มนู่นนี่นั่นตอบเลยตอบ เรียบร้อย
ใช่ครับใช่ครับ เอ๊ะเราไม่ต้องเราไม่ต้องขยายผลไปต่อว่า
แล้วพ่อที่แท้จริงอยู่ไหนมีประวัติการ เลี้ยงดูยังไงอ๋อ
อะไรอย่างนี้เด็กมาอยู่ตรงนี้กับแม่
อันนั้นเป็นเป็นดุลพินิษฐ์ของพนักงานสอบสวนในเบื้องต้นก่อนนะครับ
เพราะว่าเหตุแบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยเช่นคนคนชะลาเสียชีวิต
บางคนอายุสี่สิบปีเสียชีวิตเราก็ต้องเรียกญาติมาสอบว่า
ติดใจในสาเหตุการตายไหม ถ้ามีคนใดคนหนึ่งติดใจในสาเหตุการตาย ครับ
เราก็จะเริ่มดำเนินการสืบสวนว่าสาเหตุการตายที่เขาติดใจมันเป็นยังไง

ซึ่งล่วงเลยมาประมาณสองเดือนจากพ่อแท้ว่าสงสัย
ครับ ว่าว่าสงสัยเมื่อสงสัยเราก็ทำการตรวจสถานที่เกิดเหตุโดยละเอียดเลย
พิสูจน์หลักฐานเข้าเรียกพยานมาทำการสอบสวน
ตอนนั้นผลชนสูตรอย่างละเอียดออกหรือยังฮะท่านที่ว่าพ่อเขามาสงสัยตอนแปดสิงหาเนี่ย
ผลเอ่อผลออกวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหา
พฤษภาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาสามเดือนเลยครับผลชนสูตรอย่างละเอียด
ครับครับครับโดยโดยปกติจะเป็นหกสิบวันทำการไม่นับเสาร์อาทิตย์
แต่ว่าพ่อเนี่ยเขามาสงสัยก่อนเมื่อแปดสิงหา
สิงหาที่เขาสงสัยเพราะว่ามีลูกอีกคนนึงเข้าโรงพยาบาล
ก็คือน้องเจ้าขา ใช่ครับเมื่อมาแจ้งเราแบบนี้เราก็เริ่มลุยเลย
โดยการเอาหน่วยพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจที่ห้อง ที่ห้องที่เกิดเหตุ
ซึ่งเราก็สงสัยอยู่แล้ว ครับ เมื่อเมื่อเป็นอย่างนี้ สิ่งที่สำคัญก็รอผลแพทย์
ซึ่งผลแพทย์ก็ตามมาอีกสองอาทิตย์กว่า เมื่อมีผลแพทย์มาประกอบกับการสอบ พยานแวดล้อมที่เราสอบไว้อยู่ แล้ว ครับ อ่า
ก็นำไปให้ศาล ศาลวิเคราะห์สารออกหมายจับเลยสารออกหมายจับผมก็แจ้งข้อหาเลย
ท่านภูมิกับที่บอกว่าเราก็สงสัยอยู่แล้วเนี่ยเราสงสัยตั้งแต่วันแรกแรกเลยหรือว่า
หรือว่าเราเพิ่งมาสงสัยตอนที่พ่อเขาสงสัยแล้วมี แล้วเขาถึงมาตามเรื่อง
เอาเป็นว่าสงสัยอย่างจริงจังเมื่อตอนที่พ่อเขามา ครับ
เพราะว่าตัวละครที่เป็นพ่อเนี่ยเพิ่งปรากฏตัวมาเมื่อวันที่แปดสิงหา แล้วยังเอายังเนี่ย
ตอนนี้ผมอยู่กับคุณย่าแล้วก็คุณพ่อคุณย่าเล็กด้วยนะฮะทนายรณรงค์
แล้วก็ทางคุณหมอหมูแพทย์ทางนิติเวศด้วยอย่างคุณย่าเนี่ย
ครอบครัวเขาก็แปลกใจว่าทำไมไม่ไม่แจ้งมาตั้งแต่แรก
ตอนที่น้องพีพีเสียชีวิตว่าพ่อที่แท้จริงว่าเอาคุณพ่อ
ลูกชายที่อยู่กับแม่แล้วก็สามีใหม่เนี่ยน้องเขาตายแล้วนะอย่างนี้
ตามขั้นตอนตำรวจเขาไม่แจ้งกันเหรอฮะ ไม่นะครับ ไม่เหรอฮะ
เราทำการชันสูตรไปมีญาติใกล้ชิดแล้วสามีภรรยาหย่ากันเรียบร้อยแล้ว ครับ
เราก็จะเน้นคนที่ใกล้ชิดก่อน อ๋อคือตามหลักการนี่คืออย่างนี้เลยคือ
คือถ้ามีญาติใกล้ชิดแบบนี้แล้วก็คือจบเลย ใช่ครับเอาญาติใกล้ชิดก่อน
แล้วก็จากปากคำญาติใกล้ชิดก็ก็ไม่ทำให้น่าสงสัยแต่แต่ยังไง
เมื่อได้ผลแพทย์มาเราสามารถที่จะดำเนินการได้
ตามกระบวนการ ผลแพทย์มายี่สิบเจ็ดสิงหาวันที่หนึ่งเราขอหมายจับ

แสดงว่าเราได้เตรียมการมาหมดเรียบร้อยแล้ว
ท่านท่านภูมิกับคุณย่าเขายังเป็นห่วงกังวลว่า

เรื่องหลุดคดีเนี่ยไม่ต้องห่วง

ต้องหาพยานทุกอย่าง

จนถึงทุกวันนี้เรายังตามหาพยาน
ที่จะพอระบุได้ว่า

คุณย่ามีอะไรอยากจะ คุยหรือว่าถาม
หรือว่าฝากไปยังท่านภูมิกับสพบังบัวทองหน่อยไหมฮะ

ตอนคุณย่ามาติดตามข่าวน้องพีพีที่เสียชีวิตวันที่สี่คุณย่าไปที่สอนอบางบัวทอง
คุณย่าไปขอประวัติลงบันทึกประจำวันว่าเด็กชายนัฐกฤษทองดวงที่เสียชีวิตเนี่ย
มีลงบันทึกประจำวันไหมร้อยเวรบอกไม่มีครับ
เรื่อง ร้อยเวรชื่ออะไรฮะ เอาเป็นว่าเอาเอาเป็นว่า ผม ผมผม เออชื่ออะไร จำได้ไหมอะไรนะ ถ้าเห็นหน้าจำได้ ครับ
ผมโต้ตอบทางวิทยุอย่างนี้ไม่ได้หรอกนะครับ
รับตัวไปชนะสูตรโดยไม่มีประจำวันไม่ได้
คือเอาไม่เป็นไรเอาเป็นว่าอาจจะสื่อสารกันผิดพลาดหรืออะไร
ยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดคุณย่ากับภูมิกับได้เจอกันลองถามกันอีกทีนึง
ครับผมไอ้แต่ แต่วันนี้จากข้อมูลเนี่ย ผู้กำกับยืนยันกับเราว่า
คดีไม่หลุดแน่ไม่ต้องห่วงยังไงก็ไม่หลุดคดี

ไอ้สิ่งที่ท่านที่ท่านทนายพูด
ท่านทนายนี่คุยโทรศัพท์กับผมเป็นส่วนตัว
เรื่องแนวทางคดีหลายรอบแล้ว เพราะฉะนั้น อืม
เรามีจุดมุ่งหมายเดียวกัน คือต้องให้คนร้าย ครับ
ได้รับโทษ อย่างสูงสุดเท่าที่เราจะทำได้
เขาไปแจ้งเรื่องล่วงละเมิดทางเพศอะไรพวกนี้เพิ่มด้วยก็ตรวจสอบได้ใช่ไหมฮะ

แจ้งเรียบร้อยแจ้งตั้งแต่วันนั้นเลยครับ ครับ
ครับอ่าขอบพระคุณครับท่านภูมิกับครับ เพราะว่า

ยืนยันว่ายังไงคดีนี้ต้องไม่หลุด

ช่วงบ่ายจะพาคุณย่าไปให้ปากคำเพิ่มนะครับ

แล้วขออภัยไม่เป็นไร ติดภารกิจด่วนอยู่

ก็หลานชายเราเสียชีวิตทั้งคน

คุณย่าจะไม่ไม่ขนาดนี้เลย

มารู้จากหน่วยงานราชการทั้งนั้นเลย

ทั้งน้องพีพีทั้งน้องเจ้าขาเลย
พีพีเนี่ย คุณย่าบอก

ไม่เลยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลตำรวจก็ไม่ใช่
ไม่ใช่หน่วยงานราชการนั้นคือ

ใช่ที่เงินสงเคราะห์บุตร

เขาบอกทางจังหวัดบอกว่าน้องเสียชีวิตแล้วนะ

ย่าก็ถามบอกเงินน้องไม่เข้าเท่าไหร่กี่เดือนแล้วคะ

ไอ้เงินสงเคราะห์เด็กเนี่ย

คุณย่าแล้วก็น้องสาวพ่อ

ไม่ใช่ค่ะเพราะว่า
พี่สาวโทรมาบอกโดยตรงเลย

ทีนี้ทางฝ่ายพี่สาวก็
ยังแบบว่ายืนยันว่าทางอบตเขาแจ้งมา

ให้เอารายชื่อออกได้แล้วเพราะมัน

แล้วทำยังไงต่อพอรู้ว่าเขาแจ้งว่าน้องที่พีพีตาย

เชื่อไหมตอนนั้นเชื่อไหม คือเชื่อเชื่อครึ่ง

น้องพีพีอะยังมีชีวิตอยู่ไหม อืม

ก็ลีลานิดนึงแล้วก็เลยบอกว่าเสียแล้วนะ
ลีลาหน่อยแต่บอกว่าเสียแล้วนะ เสียแล้วนะ

ก็นั่งซุดลงโซฟาแล้วร้องไห้อย่างเดียวเลย

อยู่ด้วยกันอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน
ย่า พอน้องสาวบอก

พีพีตายแล้วจริง

มันมัน

ก็ล้านไปจากเราไม่เท่าไหร่

ทำไมป่วยเหรอเข้าโรงพยาบาลเหรอ

ถ้าน้องตายแล้วทำไมไม่แจ้งเราอะ

คุณย่าไม่ได้ทำงานคุณย่าเลี้ยงหลาน

ทำไมคุณย่าคุณพ่อ
ถึงรู้จักหน่วยงานราชการว่าหลานเสียแล้ว

ใช่เขาจะพาไป

อย่างที่ต้นที่กฎเขาให้

เขายืนยันมาทั้งน้าเพราะเขาไม่ยอมคุยกัน

ย่า พอย่าพอย่าแบบไม่ไหวแล้ว

โทรตามค่ะโทรตามเลยโทรตามระหว่างขับรถทำงานเนี่ยค่ะ

ไม่กล้าบอกเขาระหว่างทางกลัวเขาอ่า

ก็ให้เขามาที่บ้านเราที่ร้านที่บ้านนะครับก็บอกหลาน
ว่าลูกเสียหลานก็แบบ

น้าก็เลยบอกว่าทำยังไงดีทีนี้เราก็

พี่สาวก็บอกว่าอ่าให้ที่

คือมันยังมีเรื่องราวที่มันต้องตามมาอีก
สำหรับครอบครัวนี้นะครับทุกผู้ชมครับ

คือแค่รู้เรื่องน้องพีพีเนี่ย

วันที่ตามเรื่องหลานคนเล็กที่เสียชีวิต

ถึงไปเจอทนายรณรงค์

หมูช่วยวิเคราะห์คดีตรงนี้ด้วยว่าจะหาความจริงกันได้ยังไงบ้าง อีกสักครู่กลับมาครับท่านผู้ชมครับ
กับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับ กลับมาคุยกันต่อนะครับ คือแหมผมต้อง ขอโทษคุณคุณพ่อคุณย่าและคุณ
ย่าเล็กด้วยถ้ามันมีเรื่องสะเทือนใจ
แล้วก็นึกถึงกันขึ้นมานะแต่เอาเป็นว่าคือไล่เรียงอย่างนี้นะฮะ
อยู่ดีลูกของเราสองคน ภรรยา ลูกสะพ้าย
บอกขอแยกพาไปอยู่ไปเลี้ยงดูเอง
เขาแจ้งมาบอกขอหย่าแล้วนะเราก็ไปหย่าให้
ดูแลเด็กไม่ได้แล้วนะ เช็คไปเอาตายแล้ว สามีใหม่เขาบอก
เราก็ไปตามเรื่องไปตามเรื่องของน้องพีพี
วันนั้นตอนที่คุยโทรศัพท์กันใช่ไหมเมื่อเมื่อสักครู่นี้ที่เราคุยกันแล้วก็
เอาตกลงเขาบอกน้องพีพีเสียชีวิตแล้วจริงจริงค่ะเราไปตามที่ไหนต่อฮะ
ก็คือตามที่สพบางบัวทอง ไปที่บางบัวทองค่ะเพราะเพราะอะไรถึงไปบางบัวทอง
เพราะว่าย่าเล็กไปปรึกษาตำรวจที่เขตน้องขาม
ว่าเราควรทำอย่างไรต่อ ค่ะ น้องขามที่ชนบุรีแถวบ้าน
เพราะเราสงสัยสาเหตุการตายของน้องว่าเลือดออกในช่องท้อง
เป็นเพราะอะไรตอนตอนนั้นย่าเล็กรู้ได้ยังไงว่ามีเรื่องเลือดออกในช่องท้อง
อยู่กับย่าใหญ่ตลอดอ่าแล้วพี่สาวที่ต่างจังหวัดโทรมา
เราจะเปิดโฟนคุยกันสามพี่น้อง ค่ะ ครับ แล้ว เขาไปเขาไปตามอาการน้องพีพีให้อย่างเงี้ยเหรอ
แล้วเขาเลยแจ้งมาว่าอยู่ในใบมรณบัตรอยู่ในใบมรณะค่ะ
อ๋อเขาไปตามใบบรณบัตรมาให้ คือพี่สาวไปคัดทะเบียนเวท
คัดทะเบียนบ้านดูว่าน้องตายจริงไหมครับพอตายจริงปุ๊บ
เราก็โทรกลับไปหาพี่สาวว่าป้าลองถามซิว่าน้องตายสาเหตุจากอะไร
อืมซึ่งเขาน้องพี่สาวก็ถามเจ้าหน้าที่ตรงนั้นเลยค่ะครับ
ระหว่างคุยกันอยู่อ๋อเขาเจ้าที่เขาแจ้งมาเขาไปพอเขารู้ว่า
หลานชายคนเล็กเสียชีวิตครับเขาก็เลยต้องไปดูเรื่องของทะเบียนบ้าน
ใบวรณบัตรอะไรยังไงจนรู้ว่ามันมีเรื่องของ
การเสียชีวิตการเสียชีวิตจากเลือดออกในช่องท้อง
เลือดออกในช่องท้องค่ะอืมเขาก็เลย ติดใจสงสัยกันทั้งหมด ว่าหลานชายเป็นแบบนี้ได้อย่างไร
ไปสพบางบัวทองเลย ค่ะ ไปสอบถาม ไม่ได้โทรค่ะ ต้องโทรหา แม่เขาก่อนนะตอนนั้น อืม
โทรไม่ได้เลยเหรอ โทรไม่ได้ค่ะติดต่อไม่ได้ ไม่รับ โทรไปไม่รับเลย
อ่าแล้วสามีใหม่ของเขาที่เขาเป็นคนบอกเราว่า เขารับแค่ช่วงเช้าที่เขาบอกเราว่าวันที่สามอะ
เขารับแล้วเขาบอกว่าเสียแล้วอืมแต่หลังจากนั้นเราก็ไม่โทร
แค่นี้เลยเหรอ ค่ะพอเราโทรไปเขาก็ไม่คุยกับเราแล้วเขาบอกว่าครับ
เบอร์เบอร์ผมนะนะสองเบอร์นี้เลยใครติดใจสงสัยหรือมีปัญหาอะไร
ให้โทรหาผมได้เลยฝ่ายชายเขาพูดนะครับ ถ้าเจอผมก็จะเยอะนิดนึง
ถ้าเจอผมก็จะเยอะนิดนึง ค่ะเหมือนคำพูดเขาจะเยอะนิดนึง
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ อ่า คำพูดเขาจะเยอะนิดนึง
เพราะเขาเป็นเด็กที่ก้าวร้าวพูดรุนแรงพูดแบบว่าภาษาบ้านก็คือหยาบคายมาก
เอาแล้วตอนนั้นเราเราก็เลยแบบอะงั้นก็ไม่ไม่ติดต่อก็ได้
แม่ก็ติดต่อไม่ได้ตัวคนนี้ก็แหม่คุย ไม่รู้เรื่อง พูดอย่างนี้ค่ะ
ตามเองแล้วกัน ไปสพบางบัวทอง ตามเองเลยค่ะ ค่ะ
แล้วได้เจอ แล้วได้ได้ไปเจอเจอเจอร่างของน้องพีพีไหม คนนะคะ ไม่ค่ะ
วันนั้นวันนั้นคือไปที่บางบัวทองอะค่ะไม่เจอร่างไม่เจอนะคะฝังแล้วอะ
เขาฝังตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วอะที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภา
คุณย่ารู้ข่าววันที่สามสิงหาจะไปเจอได้ที่ไหนล่ะคะ
แสดงว่าตั้งแต่วันที่เขาอุ้มพีพีออกไปจากตักย่าที่เล่าให้ฟังเนี่ย ยี่สิบเอ็ดเมษา
ย่าไม่เห็นหลานอีกแล้ว ใช่ ไม่เห็นเลย ไม่เห็น ณวันนี้ก็ไม่เห็น
เพราะเขาฝังไปแล้ว ใช่ไปเห็นทีวันที่สี่สิงหา
ไปเห็นแค่หลุมฝังศพหลาน แล้วไปรู้เรื่องเจ้าขาได้ยังไง
อีกเคสหนึ่งใช่ไหมคะ ใช่พอพออ่าพอพอพีพีไปตามอ่าเขาฝังศพไปแล้ว
ที่แปดมีหน่วยงานของทางโรงพยาบาลพมเนี่ยค่ะครับเขาติดต่อไปที่สารคามค่ะ
ถามหา อ่าตามบัตรประชาชนหลาน ว่าคนนี้พ่อของน้องเจ้าขาเนี่ยอืม ครับ
ขาค่ะครับเขาแจ้งแค่อย่างนั้นก่อนประสบอุบัติเหตุค่ะ
ให้เราโทรกลับ ให้โทรกลับ ค่ะป้าก็เลยโทร
แล้วโทรไปใช่โทรไปแล้วทางพมเขาบอก
คุณย่าสะดวกขึ้นมาไหมคะตอนไหนคะ เอ่อ เรื่องไหนคะ อืม
เรายังคิดว่ายังอยู่ในเคสของน้องพีพี ใช่ เรื่องพีพีหรือเปล่า อ่า
แต่เขาบอกว่าอ๋อน้องผู้หญิงค่ะเด็กหญิงนัฐกาลทองดวง
เอาเราใจหล่นแล้ว ใช่ค่ะเอ้าเป็นอะไรคะ ก็คือเจ้าขา
เอ่อคุยทางโทรศัพท์ไม่ได้นะคะคุณย่า ค่ะ คุยทางโทรศัพท์ไม่ได้ด้วย
คุณย่าต้องมาฟังเองเลยนะคะมาที่ไหนฮะโรงพยาบาลเด็กเลยค่ะ
โรงพยาบาลเด็ก ค่ะวันที่เก้ามาเลย คือจากที่ฟังเนี่ยฮะ
คุณหมอครับ จะเป็นน้องพีพีหรือน้องเจ้าขาเนี่ย
อย่างน้องพีพี ฝังไปแล้วแต่ว่าตำรวจบอกว่า
ชนะสูตรตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนี่ย เท่านี้ถือว่าพอไหมฮะในการชนะสูตร
คือจริงๆการผ่าชันสูตรศพนี่เป็นการเก็บรายละเอียด
อย่างละเอียดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อผ่าไปเนี่ย
อย่างแรกเลยมีการถ่ายรูปเพราะฉะนั้นบาดแผลทุกบาดแผลมีการถ่ายไว้หมดอยู่แล้วนะครับ
ร่างกายแล้วก็มีการผ่าชนสูตรศพมีการเก็บอวัยวะที่จะไปดูโดยกล้องจุลทรรศน์อะไรต่างๆพวกนี้
หรือสารคัดหลั่งเลือดต่างๆพวกนี้เก็บหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยพอ หลังจากนี้นะครับ
ถ้าเกิดพอจะเริ่มดำเนินการเป็นทางคดีแล้วก็เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลเนี่ย
อันนี้มีอยู่แล้วครับมีข้อมูลอยู่แล้วโดยเพียงพอที่สามารถดำเนินการได้
คือคุณหมอเชื่อว่าตอนแรกที่เจ้าหน้าที่เขาบอกเขาสงสัยแล้ว
แล้วเขามีการผ่าเรียบร้อยแล้ว แม้ว่าในหลักของคุณแม่เขาเป็นมุสลิมนะ
การผ่าจะยากมากแต่ว่าตำรวจเขาก็ ส่งไปผ่าให้เรียบร้อยตรงนี้เนี่ย
เชื่อว่าเชื่อว่าผ่าละเอียด คือโดยปกติมาตรฐานผ่าละเอียดแน่นอนครับ
แต่ว่าผมมีประเด็นตรงที่ว่าเมื่อกี้ที่พูดไปทั้งหมดเนี่ย
ก็เห็นด้วยว่าคือโดยปกติเนี่ยนะครับโดยศาสนาหลักศาสนาเนี่ย
แล้วก็จะไม่มีการผ่าชนสูตรศพครับยกเว้นจริงในบางกรณีจริง
ที่แบบมีเหตุจำเป็นจริงเราต้องมีการพูดคุยกัน ซึ่งเป็นหน้าที่บทบาทพนักงานสอบสวนนะครับที่จะต้องไปคุยกับทาง ญาตินะครับ ซึ่งซึ่ง ถ้าเป็นในเรื่องศาสนาเนี่ยตำรวจอย่างเดียวที่ต้องคุยเพราะฉะนั้นหมอเนี่ยมีหน้าที่ ไปผ่าชันสูตรศพเพราะฉะนั้นครับครับครับ
ในกรณีนี้ผมคิดว่าต้องมีเหตุสงสัยจริงๆนะครับถึงได้ไปส่ง ไม่ไม่สงสัย
ปกติด้วยนะเพราะว่านี่คือศพของมุสลิมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ว่าขอผ่าแล้วเขาให้นะ คือคือแต่สุดท้ายก็คือนั่นแหละ
เขาก็ตำรวจภูมิกับก็ยืนยันว่าก็ผ่าตั้งแต่ ส่ง ตั้งแต่วันคืน วันนั้นเลย คือคือ ความยาก ในการผ่าเนี่ย
มันไม่ได้แบบว่าเฮ้ยฉันสงสัยขอผ่าเลยไม่ใช่นะ
มุสลิมนี่เขามาล้อมเลยนะห้ามเอาศพไป มันขนาดนั้นเลยนะ ครับ
คือแสดงว่ามันมีเหตุแล้วแสดงว่าโอ้โหกับพีพีเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันมีเหตุแล้วเขาถึงส่งไปผ่า ถูกต้องมันต้องสงสัยขนาดนั้นเลย
ทีนี้เจ้าขาเนี่ยอยู่ดีเขาแจ้งมาโรงพยาบาลบอกมาโรงพยาบาลเด็กเลย
ไปถึงย่าก็เหมือนภาพที่เราเห็นใช่ไหมฮะน้องจับได้แค่นี้เอง
นั่นตอนที่ออกจากไอซียูแล้วนะคะ วันแรกนี่คืออยู่ไอซียูหนักกว่านี้อีก หนักกว่านี้อีก
คือที่เห็นนี่คือนี่คือออกจากไอซียูแล้วใช่ค่ะ
ยี่สิบห้าวันยี่สิบสี่วันนะคะนอนซียู แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างเนี่ย
อาการพอจะพอจะกระเตื้องหรือว่าดีอะไรขึ้นบ้างไหม
กับกิริยาภายนอกน้องจะตอบสนองดีดีขึ้นมาตอนที่ว่า
ถ้าเราเอามือให้คุณน้องบีบน้องจะมีแรงบีบมากขึ้น
อืม มากกว่าวันแรกแรกแต่มันก็ยังมีที่น่าเป็นห่วงคือ
น้องยังให้ยาฆ่าเชื้อที่ปอดน้องยังให้ยาฆ่าเชื้อที่ทางเดินปัสสาวะ
ครับแล้วที่ศีรษะน้องยังบวมมากวันที่แปดถึงจะได้
เอ็กซาเรย์ดูว่ามันทำไมถึงบวมขึ้นมาเยอะ คือมันมีข่าวตอนแรกแรกอะ
ตอนที่แม่เขาปฏิเสธอะ บอกว่าเจ้าขาเนี่ย ครับ
เอากระป๋องแป้งมาทุบ มาขูดมาขูดมันเป็นไปได้ไหมครับคุณหมอ
คือต้องเรียนก่อนว่าเด็กอายุประมาณสามขวบกว่านะครับครับ
ถ้าจะมาขูดจะมาอะไรเนี่ยโดยปกติเด็กก็จะเจ็บนะฮะ
ก็คงไม่ได้ทำถึงขั้นให้ตัวเองรุนแรงถึงเสียชีวิตในเด็กเนี่ย
เราจะเจอคำว่าอุบัติเหตุมากกว่ามากกว่าทำร้ายตัวเอง
แต่มันจะเจ็บสาหัสขนาดนี้เลยเหรอเอาเอากระป๋องแป้งเอาอะไรมามา
มันเป็นไปได้ไหมในในหลักของอาการบาดเจ็บ คือถ้าดูจากอาการของน้องเนี่ย
ตามข้อมูลตามข่าวคือเลือดออกที่เยื่อหุ้มสมอง อ่า
ซึ่งกระป๋องแป้งเนี่ยครับเด็กจะเอากระป๋องแป้งมาตีตัวเองให้เกิด
ขนาดนั้นเนี่ยคงเป็นไปค่อนค่อนข้างยากนะฮะแต่ว่า ในลักษณะ
พวกนี้เป็นคำกล่าวอ้างได้หมดครับแต่มันตรวจดูความสอดคล้องบาดแผลได้ครับ
ผู้ชมครับที่ไทยรัฐออนไลน์นะฮะหลังจากจบเปิดปากที่ไทยรัฐทีวี

ที่ลำไส้ขาดเป็นเพราะโดนโดนตีนหรือเปล่าอยากรู้มาก

ท่านผู้ชมตามไปต่อนะฮะไทยรัฐออนไลน์นะฮะ
แต่คุณย่าสุดท้ายตรงนี้ที่ไทยรัฐทีวีช่อง๓

คุณย่าอยากให้ถึงประหารชีวิตเลยทั้ง
ทั้งคนที่กระทำกับหลานนะอืม

แต่อยากให้ประหารชีวิตไม่มีข้อยกเว้นใดทั้งสิ้น
ไม่มีการลดหย่อนผ่อนโทษอะไรทั้งสิ้น
ไม่ว่าเขาจะยอมรับสารภาพหรือไม่ยอมรับสารภาพ
ถ้าสื่อถึงคนนั้นได้อยากจะบอกอะไรกับเขา
อยากจะบอกว่าจิตใจทำด้วยอะไร

เลี้ยงหลานมาหลานไม่เคยงอแง

หิวก็ขอกินตอนน้องพูดได้แล้ว

เราแงะไปดูหลานอะหลานหลับแล้ว ไม่เคยได้มาผูกเปรย์ไกว
หลานเลยหลานก็นอนกิ้งอย่างเงี้ย ทำไมต้องมาทำขนาดนี้ใช่แล้ว
ทำไม ทำไมถึงใจดำกันจังเลย เดี๋ยวตามกันต่อนะฮะท่านผู้ชมครับ

บาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตแน่นอนว่าเรื่องบาดเจ็บสาหัส
มันออกมาเนี่ย อันนี้คืออย่างละเอียดตอนหลังใช่ไหม ครับใช่ครับ

จากเดิมเนี่ยที่ฟังจากภูมิกับก็คือ

ผมดิร้อยเวรไม่ได้เห็นว่าเล็กน้อยแน่

ถ้ามันเป็นแค่รอยรอย รอยนิดๆหน่อยๆอะคงไม่ขนาดนี้อืม
ซึ่งตรงนี้เราต้องต้องอันนี้คือต้องต้องชื่นชมทางเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ

ที่เขาวันนั้นเขาเห็นว่าเฮ้ยดูแล้วอย่างที่ทนายรณรงค์บอกไม่ใช่เล็กน้อยหรอก

แม้จะเป็นหลักมุสลิมแต่ว่าต้องคุยกันให้รู้เรื่องเพื่อขอส่งชนะสูตร

แล้วออกมาคือข้างในมีขั้วลำไส้หลุด

ส่วนผลผลเบื้องต้นคืออะไรนะคุณย่า

คือจริงๆเวลาไปผ่าชันสูตรศพเนี่ย

ซึ่งผ่าเสร็จปุ๊บเข้าไปก็จะเห็นแล้วว่ามีเลือดออกในช่องท้อง

ก็ในเบื้องต้นก็เขียนระบุให้เพื่อให้ญาติเนี่ย
เอาไปดำเนินการที่เขต

อันหลังเนี่ยนะครับตามข้อมูลที่บอกว่ามาสามเดือนแล้วก็เพิ่งมาได้เนี่ย

อันนี้ถามว่าทราบได้อย่างไรก็จากคุณพ่อนะที่เล่า

ก็เขียนว่า ขั้วลำไส้หลุดแล้วมันก็ไปเชื่อมโยง อืม
กับเรื่องเลือดออกในช่องท้อง
ครับ อันนี้คนก็สงสัยว่าขั้วลำไส้คืออะไร

คือจริงๆมันเป็นตัวยึดนะฮะระหว่างผนังหน้าท้อง ครับ

ครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีเส้นเลือดอยู่ที่เลี้ยง
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันมีไปการกระทบกระแทก

ถามว่ามันโดยตัว อะไรอะไรมากระทบได้บ้างอาจารย์หมอ เออ

ถ้าเป็นในมุมมันเป็นได้สองอย่างนะ ฮะเป็นได้จากตัวโลกก็ได้ ครับ อื

แต่ถ้าเกิดถามว่าถ้าเอาการบาดเจ็บเนี่ยการกระแทกเนี่ยด้วยตัวของน้องนะฮะครับ

คือผิวหนังเนี่ยนะจะมีชั้นกล้ามเนื้อที่รองรับเนี่ยน้อย

แล้วชั้นไขมันน้อยเพราะฉะนั้นตัวผนังหน้าท้องกับลำไส้มันติดกัน

ก็มีโอกาสทำให้เกิดได้แต่มันก็ต้องระดับหนึ่ง
ที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บมันไม่เหมือนผู้ใหญ่
ถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่เงี้ยไปชกหน้าท้องอาจจะมีการเกร็งกล้ามเนื้อรองรับได้
แต่ในเด็กเนี่ยเขาไม่มีกล้ามเนื้อจะรองรับ
เพราะฉะนั้นการกระแทกอะไรแรงๆไปที่หน้าท้องเด็กเนี่ย ครับ
ก็จะมีโอกาสเข้าไปทำให้เกิดการเคลื่อน
ระหว่างผนังหน้าท้องกับ ลำไส้มันจะมีตัวเชื่อม
ก็คืออันนี้แหละฮะขั้วลำไส้เนี่ยแหละ มันก็จะหลุดออกจากกัน ขั้วลำไส้มันเลยหลุด
พอหลุด มันก็จะมี เลือดออก อ่า ต้องกระแทก ต้องกระแทกใช่ไหม กระแทกปึ้งแล้วก็หลุดไป
ครับเพราะฉะนั้นโอกาสอย่างเงี้ยมีได้ฮะเป็นลักษณะต้องมีหลังการมากระแทก
คราวนี้ถ้าถามว่าอะไรบ้างที่จะมากระแทกได้
คือแรงกระทำจากภายนอกได้ทุกอย่างนะครับ จะเป็นมือเป็นเท้าเป็น วัต อะไรได้หมด ครับ อะพี่ หมอ

คือวิ่งหกล้มเนี่ยถามว่าเป็นไปได้ไหมก็โอกาสก็เป็นไปได้
นั่นคือแรงกระทำจากภายนอก แต่ถามว่ามันต้องมีบาดแผลอื่นๆสอดคล้องด้วยนะฮะ เอาอย่างก็ต้อง
ท่านภูมิกับบอกว่าอะไรนะเบื้องต้นแม่เขาบอกว่าโอ้เด็กเขาก็วิ่งสนไปเรื่อย

ครับคืออันเนี้ยมันก็เลยเป็นประเด็นปัญหา
คือประเด็นปัญหาของสิ่งที่จะต้องไปดูต่อ
ถ้า วิ่งล้มแล้ว กระแทกขนาดนี้มันต้องแรงขนาดไหน ครับ
เนี่ยเด็กวิ่งมาชนเนี่ยขอบเก้าอี้หรือกระแทกอะไรสักอย่างหนึ่งที่บ้าน

จริงๆแล้วเนี่ยเอาข้อที่หนึ่งข้อที่สำคัญคือต้องตรวจสถานที่เกิดเหตุ ครับ
พอเกิดเหตุใช่ไหมฮะก็ต้องไปตรวจสถานที่เกิดเหตุ
ถ้าบอกว่ามีการหกล้มหกล้มที่ไหน หกล้มอย่างไรครับ
ใช่ไหมก็ต้องมีการเก็บรายละเอียดเรื่องสถานที่เกิดเหตุ

ดูเรื่องของร่องรอย ตรงบริเวณลำตัว ครับ
ถ้าบอกว่าไปกระแทกกับโต๊ะมันก็ควรจะต้องมีร่องรอยที่สอดคล้องกับตัวโต๊ะ
จะกระแทกมุมจะกระแทกขอบกระแทกอะไร มันก็ต้องมีร่องรอยที่สอดคล้องกัน
หรือถ้าบอกว่าหกล้มลงไปกับพื้น คน ครับ
โดยทั่วไปเด็กโดยทั่วไปถ้าวิ่งหกล้มหกล้มพื้นแบบไหน
มีรอยถลอก ไหม มีการ บาดเจ็บไหม แข นขาต้อง มีละ
พวกนี้มันเป็นรายละเอียดที่ที่จะต้องเอาให้ สอดคล้องครับ
ครับ ทั้งการตรวจสถานที่เกิดเหตุการตรวจบาดแผลการดูให้สอดคล้องเนี่ย
ตัวผู้ต้องหาเนี่ยเขาจะจนจำนวนต่อหลักฐานเอง
ก็คือเวลาบอกออกมาบอกว่าเป็นลักษณะของการหกล้ม ครับอืม
ซึ่งพอบาดแผลมันไม่สอดคล้องเนี่ย

เขาก็อาจจะรับสารภาพขึ้นมาได้
คุณพ่อเคยเคยประเมินหรือว่าเคยวิเคราะห์

เพราะพ่อเลี้ยงเขาเป็นคนที่ว่า

บุคลิกสองคั่วอย่างเงี้หรอสองอารมณ์ในคนเดียวกันเนี่ย
ใช่ครับ คือในโลกโซเชียล ยังไงฮะ

กล้าพูดกล้าด่าใครทุกใครก็ได้ ครับ

คือเขาจะเปลี่ยนไปอีกคนนึง

ตัวต่อตัวเราคือแบบอ่าไปเชิญหน้ากันปุ๊บ

เงียบเงียบ ใช่ครับ เรียบร้อยอย่างเงี้ยหรอ เหมือนไม่มีอะไร

คนปกติเลย แต่ในโซเชียลเนี่ย

เอารูปโปรไฟล์คนอื่นมาขึ้นเป็นเฟสอย่างเงี้ย

ยังไงคิดไปยังไงเกี่ยวกับพีพี

แล้วต้องส่งค่าเลี้ยงดูบุตร แล้วเขาแบบว่าหืม

แล้วมาระบายกับลูกเรามากกว่า
หย่ากันแล้วไม่ได้ส่งค่าเลี้ยงดูบุตรเหรอ

หย่ายี่สิบสาม พฤษภาคม พฤษภาครับผม

สามสิงหา

แต่น้องเสียยี่สิบหก พฤษภา ค่ะ ค่ะ

ค่ะ ค่ะ ค่ะ เรื่องของเงิน เงินดูแลเด็กใช่ ไหม
ถ้าพ่อบอกว่าเป็นเพราะว่าไม่ส่งเงินให้หรือเปล่ามันสามวันเองนะ

มันสามวันเองมันมันไม่น่าใช่เรื่องเงินอะ
เงินเท่าไหร่ดูแลบุตรอะไรยังไงไหนไหนลองเล่าให้ฟังสิ ตอนหย่า อ่า ตอนหย่า เขา จะระบุว่าพ่อต้องส่งเสียน้อง
ไปหน่อยหนึ่งนะคือพอเขาเอาพ่อเขากลับออกไปจากบ้านเราเอาลูกสองคนไปด้วย

ก็นัดวันกันแล้วก็คุณพ่อก็ไม่เยอะคุณพ่อก็ยอมไปหย่าเพราะก็

พอวันไปหย่า เขามีเอกสารให้เซ็น

เซ็นให้มอบสิทธิ์เขาเป็นแม่

แล้วก็เซ็นค่าเลี้ยงดูไง

เห็นในใบท้ายหย่านะครับ มันจะมีว่าอะให้จ่ายเดือนละห้าพัน
ค่าเลี้ยงดู เด็กทุกวันที่ สามสิบ ของเดือน อ่า
นอกจากให้เขาดูแลแล้วเนี่ยเราจะต้อง จ่ายค่า เลี้ยงดูลูกสองคนให้เขาด้วยจ่ายค่าเลี้ยงดู
อำนาจปกครองบุตรให้เป็นของฝ่ายแม่ อืม
เพราะงั้นมันมันวันที่สามสิบ เพิ่งหย่าวันที่ยี่สิบเอ็ด เออยี่ ยี่ยี่สิบสาม

ยังไม่ถึงกำหนดต้องให้ค่าเลี้ยงดูเลย
วันที่สามสิบพฤษภาต้องให้เขาเดือนละ

แต่อีกสามวันคือยี่สิบหกพฤษภา

วันที่ยี่สิบเจ็ดแชทไลน์หาป้า
บอกว่าให้ส่งวันที่สามสิบเนี้ย
ให้ส่งเงินค่าเลี้ยงดูด้วยนะห้าพันบาท

ค่ะแต่ในวันที่ยี่สิบเจ็ดนั่นคือเขาฝังน้อง

ค่ะแต่ยี่สิบเจ็ดก็ทักมาขอเงินห้าพันบาท

อ่า เขาบอกว่าวันที่สามสิบเนี่ย
ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูน้องนะห้าพัน

ส่งรูปทนายมาบ้าง
ในเชิงว่าเขาปรึกษาทนายนะจะ
จะฟ้องได้ไหมในเมื่อมีเอกสารแบบนี้ อืม

หรือถ้าเกิดมันไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินค่าเลี้ยงดูลูกเนี่ย
เพราะว่าเงื่อนเวลามันอาจจะยังไกลกันเนี่ย
คุณพ่อคิดว่ามันมันจะมีจากอะไรอีก
อาจจะเป็นเพราะ เขาน่าจะทะเลาะกันสองคน

ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเกิดอะไรขึ้นตอนที่เขาไปอยู่ด้วยกัน
อาจจะทะเลาะกันก็ได้แล้วก็แบบไประบายที่ลูก
เพราะลูกหน้าตาเหมือนผม
ลูกสาว ได้ได้ผม

แต่อันนี้คือการการคาดการณ์ของคุณพ่อนะ
คือทางทางฝั่งผู้ต้องหาสองคนเขายังปฏิเสธนะครับ

แต่คุณพ่อคาดว่า เป็นเพราะว่า

ลูกชายคนเล็กหน้าเหมือนคุณพ่อเด็ก

ได้เหมือนแบบว่าหน้าได้ทางแม่

แล้วแบบว่า น้องเป็นคนหน้าตาดี

ก็คือคุณพ่อเชื่อว่า
ลูกสองคนเนี่ยอาจจะเป็นเครื่องมือในการ

ขอให้มาสอบหมอที่ทำการรักษาว่า
เรื่อง ไอ้จุดเฉพาะของเขาเนี่ย

ร่องลอยทางทางไหนนะ

แต่หมอเขาเห็นตั้งแต่วันแรกๆแล้ว อืม

เพียงแต่ว่ายังไม่มาสอบปากคำกัน

อาจารย์หมอท่านคงชี้มาแล้วว่ามันมีบางประเด็น
คือหมายจับที่ออกมาครั้งแรกเนี่ย
ก็คือสองคนนี้แม่เด็กกับพ่อใหม่
พ่อเลี้ยงเนี่ยสามีใหม่เนี่ย

เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายถึงกับสาหัส

เป็นการแจ้งข้อหาภายหลังไม่ได้ไปขอหมายจับ

แจ้งอนาจารย์ ไป แจ้งอนาจารย์
ทีนี้เมื่อเมื่อวานที่ไปกับคุณย่าคือไปให้ดำเนินคดีเพิ่มเรื่องของกระทำชำเรา

ครับ อันนี้คือไปแจ้งเพิ่มด้วย
พาคุณย่าเนี่ยไปเอาผลเพราะยังไม่ได้ผลจากโรงพยาบาลบางบัวทองเลย
อืม อ่าส่วนหมอหมูคิดว่าหลักฐานต่างคิดว่าไม่ไม่น่าหลุด
ไม่น่าหลุดคือ อย่างกรณีน้องเจ้าขาเนี่ย นะครับที่ ถึงขั้นติดต่อไปนะครับ ไม่น่าหลุดครับ
พมติดต่อไปนั่นแสดงว่าที่โรงพยาบาลเนี่ย เขาเห็นแล้วว่ามันมีความผิด ปกติครับ อืมครับ
นะครับนั้นตรงนี้มันเป็นขั้นตอนปฏิบัติที่เขาดำเนินการ
มันก็มีการตรวจมีการเก็บข้อมูล นะครับดำเนินการละแล้วก็มีการแจ้ง ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าวันนี้อย่างที่ที่ทนายรณรงค์เนี่ยพูดถึงเนี่ยการที่จะต้องไปสอบเพิ่มเติม ครับ
คือเป็นการขอข้อมูลอย่างเป็นทางการเพิ่มเติม
เพื่อไปใช้ประกอบในทางคดีให้มันครบถ้วน
เขาบอกว่าเป็นการทำร้ายร่างกาย เป็นการทำร้ายร่างกายได้ไหม

วันนี้เวลาหมดจริงๆทางออนไลน์ก็เวลาหมด
ครับแต่ผมเชื่อว่าสังคมเนี่ยตามเรื่องนี้ต่อ
และเป็นกำลังใจให้กับคุณย่า
คุณย่าเล็กและคุณพ่อของน้องเจ้าขาและน้องพีพีแน่
วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่มาพูดคุยกันนะครับ
ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามเปิดปากนะครับ
ทั้งทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แล้วก็ไทยรัฐออนไลน์ด้วยนะครับ
พรุ่งนี้ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
กลับมาเปิดปากเปิดความจริงกันใหม่ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี